คุณผู้ชมแต่ว่ายุคนี้สมัยนี้เนี่ยเรื่องของเพศเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบมันเปิดมันเปิดกว้างมากๆเราสามารถเลือกได้
ฉันใช้คำนี้ดีกว่าแล้วทุกคนก็เปิดใจรับใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทางเทคโนโลยีโปลิเทคนิคล้านนาจังหวัดเชียงใหม่
เขาก็เลยตัดสินใจทำห้องน้ำให้ กับเพศทางเลือกก็คือเพศที่สามนอกเหนือจากเป็นห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงแล้วก็มีห้องน้ำของเพศที่สามให้บริการสำหรับนักศึกษาด้วยค่ะ ดีมากๆเลยนะเพราะอะไรรู้ไหม อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยอยู่ร่วมกันได้ อืม โอ้ ยังไงครับ
ถูกไหมคะมันเปิดกว้างแล้วก็ยอมรับในการแสดงออกมากยิ่งขึ้นแล้วยุค นี้สมัยนี้ไม่มีการมาแบบล้อเลียนกันแล้ว งานนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลยค่ะตามไปดูให้เห็นเลยว่าที่วิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคล้านนาอยู่ที่ตำบลป่าตัน อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เขามีการแบ่งส่วนของ เอออ่า อืม

นะคะ นี่ค่ะทางด้านอาจารย์ประสิทธิ์ชูดวงนะคะท่านรองผู้อำนวยการวิทยาลัยแห่งนี้ท่านก็บอกว่าที่ทางวิทยาลัยสร้างห้องน้ำของสาวประเภทสองขึ้นก็เพื่อว่าจะให้เกียรติ อยากให้เกียรติแล้วก็อยากให้ความสบายใจแก่นักศึกษาสาวประเภทสองค่ะซึ่งหากให้สาวประเภทสองไปใช้ห้องน้ำรวมกับนักศึกษาชให้มันถูก อืมายอะคุณ มันอาจจะมีการกลั่นแกล้งกัน เกิดขึ้นและทำให้แบบเด็กเขาเสีย เออ เออ
ก็คือสาวประเภทสองขึ้นมาขณะที่นักศึกษาเพศที่สามก็คือน้องเหล่านี้ค่ะเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศเธอก็บอกว่าการที่วิทยาลัยมีห้องน้ำแยกให้กับเพศของเธอเนี่ยนะคะทำให้รู้สึกว่าทางวิทยาลัยเองเปิดกว้างให้กับเพศที่สามมากยิ่งขึ้นแล้วก็ให้ความเป็นส่วนตั
วิทยาลัยที่เปิดกว้างและยอมรับในเรื่องนี้นะคะ ก็ถือว่าเนี่ยค่ะเป็นวิทยาลัยแล้วก็เป็นสถานศึกษาแห่งเดียวในจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ ที่มีการแยกห้องน้ำสำหรับเพศที่สามซึ่งเขาบอกว่าจริงๆไม่ได้ทำใหม่ๆนะ เขาทำมายี่สิบปีแล้วอะคุณสุดท้ายครับ อืม เออ โอ้ นะคะคุณผู้ชมไม่ว่าเราจะเป็นเพศไหนก็ตาม ขอแค่คุณเป็นคนดี อา
เราเปิดกว้างและเรายอมรับทุกเพศนะคะ